เรื่องนี้นี่สังคมก็ให้ความสนใจกันเยอะนะคะ
วันนี้ตำรวจรวบตัวได้แล้วคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
ไปสอบปากคำด้วยตัวเองเลยค่ะครับนี่แหละค่ะก็
ตำรวจได้คุมตัวนะคะนายเอกพฤษค่ะครูอัตราจ้าง
ในตำแหน่งอาจารย์ผู้สอนวิชาคอมพิวเตอร์
โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดระนอง
รวบตัวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ

ที่ตำบลบางแก้วอำเภอละอุ่นจังหวัดระนองนี่แหละค่ะ

ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดพลตำรวจตรีวัญชัยเอกพรพิษนะคะ

แล้วก็จะฝากขังต่อสารในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ทนายความนะคะนายพิพัฒน์รำจวนบอกว่า
ขณะนี้ตำรวจขอโทรศัพท์ของครูรายนี้ไปตรวจสอบแล้ว
ถ้าพบข้อมูลที่ส่อว่าเข้าข่ายค้ามนุษย์
ชักชวนให้เข้าร่วมการมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ก็จะดำเนินคดีเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาค่ะ
ถ้าใน ข้อมูลในโทรศัพท์ของเขานะครับ
มีภาพที่เกี่ยวกับการผลิตสื่อลามกและเผยแพร่นะครับ
ก็อาจจะเข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์ได้ครับ

ขยายผลได้นะครับ ครูรายนี้เนี่ยนะคะที่ที่เป็นประเด็นขึ้นมาก็คือว่าเขาไปชวนลูกศิษย์เข้ากลุ่มลับ
เข้ากลุ่มลับแล้วก็แจกคลิปโป๊มีเพศสัมพันธ์แบบหมู่ทั้งชายหญิงหลายรายเลยค่ะ
เพื่อที่จะแลกกับเกรดผลการเรียน
จนกระทั่งเป็นประเด็นแฮชแท็กโรงเรียนรั้วฟ้าขาวแห่งหนึ่ง
ดังในโลกโซเชียลตลอด สาม วันที่ผ่านมาค่ะแฮชแท็กนี้ดังเลยนะคะครับ
จนกระทั่งทางโรงเรียนก็มีคำสั่งให้ครูคนนี้หยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที
แล้วก็ตั้งกรรมการสืบสวนหาข้อเท็จจริง
พอเป็นข่าวออกไปเนี่ยนะคะก็ยังไม่มีความคืบหน้า
จนกระทั่งหมอปลานะคะโกบอยทนายภัยศาล
ไปที่โรงเรียนต้นสังกัดของครูคนนี้เพื่อที่จะไปถามข้อเท็จจริง
แล้วก็บอกว่าให้จัดการขั้นเด็ดขาดด้วย
เพราะว่าคลิปมันเป็นหลักฐานที่ชัดมากนะคะ
จากนางสวิตาแสงเพชรรองผู้อำนวยการรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียน
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยศาลจังหวัดระนองก็อนุมัติ

ในข้อหากระทำผิดฐานนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าก็เป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่มีลักษณะอันเป็นลามกด้วยนะคะ
ตำรวจก็จัดกำลังเร่งติดตามตัวนายเอกพฤษตลอดทั้งคืน
จนกระทั่งสุดท้ายก็รวบตัวได้เมื่อเช้านี้ที่บ้านของพ่อแม่ของครูคนนี้ล่ะค่ะ ครับ